โอเคไปต่อกันข่าวต่อไปเลยนะคะ
สำหรับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมี

นับจนถึงวันนี้ก็น่าจะเหลืออีกประมาณสามวันเท่านั้น
ก็คือหมดวันที่ สิบ เมษายนนะคะ
สังคมออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวที่ต่อเนื่องจากงานนี้นะคะ
บอกว่ามีคนคนหนึ่งค่ะชื่อว่าเจ๊หานยาลา
เขาสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองจากการอ่านหนังสือค่ะ
ที่ใช้ชื่อว่ามะกุฎอ่อนฤดี
เล่าว่าเมื่อหกปีก่อนค่ะรับจ้างก่อสร้าง
และเริ่มอ่านหนังสือเล่มแรก
เมื่อ ห้า ปีก่อนเริ่มปลูกย่าขาย

และก่อตั้งกองทุนสวัสดิการในหมู่บ้าน
และเมื่อสี่ปีก่อนอ่านหนังสือมากขึ้น
และคิดอาชีพใหม่ให้กับครอบครัวชุมชน
เมื่อสามปีก่อนคิดวิธีกำจัดยุงลาย

เป็นอันเป็นแหล่งยุงมาเผาทำถ่านอัดแท่ง
และเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะผมถามเขาเล่นว่า
บริหารเงินนับสิบสิบล้านเกิดขึ้นในเวลาอันสั้นได้อย่างไร
เขาตอบว่าเพราะว่าอ่านหนังสือ

ชาวเน็ตก็ได้แพร่ภาพแพร่ภาพนี้นะคะ
ไปกว่า แปดพัน ครั้งค่ะ
ด้านทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ
ก็ของไทยรัฐออนไลน์ติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊ก

เป็นประธานโครงการระบบหนังสือหมุนเวียนในมัศยิต
โครงการนำร่องจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่า
คุณเจ๊หันยาลาเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่

แต่เมื่อหกปีที่แล้วมีโครงการหนังสือ
โครงการนำร่องหนังสือหมุนเวียนในมัศยิต
ได้รับทุนสนับสนุนโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
นำหนังสือไปให้กับชุมชนอ่าน
และเมื่อเริ่มอ่านหนังสือต่างก็เกิดความคิดขึ้นมากมาย
นายมะกุฎบอกอีกด้วยนะคะว่าอยากให้เรื่องนี้สะท้อนสังคมไทย
ให้เห็นความสำคัญของการอ่านหนังสือ
คุณเจ๊หันเป็นคนที่น่าทึ่งมาก
ตอนนี้เปลี่ยนชีวิตไปมีธุรกิจวิสาหกิจชุมชน
แล้วก็พูดเสมอว่าถ้าไม่มีหนังสือก็คิดไม่ออก
ที่คิดออกก็เพราะหนังสือ
ก็ยังคงเป็นเหมือนสถิติเดิมนะครับคือ แปด แปด แปด บรรทัดแปดบรรทัดเอง แปด บรรทัดนะฮะหรือว่าเฉลี่ยว่า อ่านกี่บรรทัด แปด เล่มอ๋อ

เท่านั้นเองนะฮะ สี่สิบห้า ครั้งวันต่อหนึ่งครั้งคือหมายถึงว่าหนึ่งเดือนครึ่งผ่านไปแล้วก็หยิบขึ้นมาอ่านแปดบรรทัด